บอกว่าเขาบอกว่าใครนั่งรอนะริมริม ฝั่งขวานะคะ

แล้วก็ไปถามคริสหอวังไม่ให้เสียเวลาค่ะ

ส่วนสถานะตอนนี้ขอให้เป็นไปตามธรรมชา
ใช้เวลาก่อนดีกว่าไม่ได้คิดจะปกปิดอะไรนะคะแต่อยากให้อีกฝ่ายเนี่ย
มีความเป็นส่วนตัวดีกว่าเพราะว่าเขาเป็นคนนอกวงการค่ะ

แล้วทริปนี้ล่ะคะทริปล่าสุดที่ไปด้วยกัน
คือการ take care ค่ะสอบผ่านไหมคะพี่คริสค่ะ

คือเหมือนให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ
เวลาคนที่เขาไม่ได้ทำงานตรงนี้แบบเราอะค่ะ
ให้เขาอยู่แบบสงบของเขาดีกว่าค่ะ

อืม ยังไม่เรียกแฟนใช่ไหมคะ เดี๋ยวไว้งานหน้าบอก

เดี๋ยวงานหน้าเดี๋ยวดิฉันไปถามนะคะว่าตกลงนี่คือใครนะคุณผู้ชมค่ะ